ต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าสาวสวยคนนี้
นี่ค่ะสาวเนยไม่เอา ไปไม่เป็น
สาวเนยวรัฐาค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเลิกกันมาตั้งนานแล้ว
สำหรับอดีตคนรักเก่าจนตอนนี้สาวเนยเองก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แต่เธอไม่เคยปริปากพูดเลยนะว่าเลิกกับอดีตแฟนเก่าเนี่ยทำไม
หลายคนก็เลยมองว่าเป็นเพราะว่าดีเจภูมิหรือเปล่า

แม้จะเปิดตัวหวานใจคนใหม่เป็นนุ่มหล่อดีกรีกัปตันสายการบินดัง
แต่นักร้องสาวเนยวรัฐาก็ยังไม่วายถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์กับพี่ชายคนสนิท
อดีตคนรักอย่างดีเจภูมิภูมิใจ
ที่พักหลังมานี้ทั้งคู่กลับมาสนิทสนมกันแบบแนบชิด
ซึ่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลสวยด้วยกันมาหมาดๆ
หลายคนจึงอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ว่าเป็นการรีเทิร์นรักรอบสองหรือไม่
อีกทั้งความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นจุดจบของความรัก
ระหว่างสาวเนยกับหมอยูอดีตหวานใจคนก่อน
ด้านนักร้องสาวก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงสาเหตุที่เลิกราครั้งนั้นว่า
เป็นการจบลงด้วยดีและยืนยันว่าไม่ได้เป็นเพราะความสนิทสนมกับดีเจภูมิอย่างแน่นอน
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยประโยคจี๊ดใจที่ว่า

ก็ยังมีพี่ชายที่แสนดีอย่างดีเจภูมิอยู่ในใจเสมอค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เลิกกับพี่ภูมิก็แบบสามเกือบสี่ปีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เราเลิกกันแล้วก็
คือหลังจากที่เลิกกันเราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมาตลอด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่ยูเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือความสัมพันธ์ของเนยกับพี่ภูมิมันไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้นเลยนะคะ
ว่าเนยจะมีแฟนหรือเนยจะคบกับใคร
เนี่ยพี่ภูมิเนยก็มีพี่ภูมิอยู่แล้วเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่พี่ภูมิไม่ได้ทำให้แบบว่ามีปัญหากับแฟนหรือว่าอะไรเลย

พี่อู๋ไม่ได้หึงเรื่องนี้คือเขาก็เข้าใจ
คือเอาตรงแบบว่าเนยก็บอกเขาว่าเออกับพี่ภูมิเนี่ย
กับพี่ภูมิสนิทกันมากอะไรอย่างนี้
คือถ้าจะเหมือนแบบจะให้แบบต้องไม่คุยกันหรืออะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่พี่ยูเขาก็เป็นคนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือมันก็มีอะไรบางอย่างที่แบบ
เนยรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเออเราเราแบบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่าค่ะ